ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันบ้าง
โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกนะครับว่าลูกทีมเริ่มจะปรับสภาพกันได้แล้วทุกคน
การฝึกซ้อมที่ผ่านมาก็พอจะเห็นสิบเอ็ดคนแรกคร่าว
แต่สองคนที่คิดว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแน่นอนก็คือธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกับเบนจามินเดวิสครับ
ส่วนที่พบอ่อนโม้หนึ่งในทีมสตาฟออกมาชื่นชมศักยภาพของเบนจามินเดวิสที่มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดี
และช่วยสร้างสรรค์ในการเล่นเกมลุกได้แม้ว่าจะยังต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมอีกสักเล็กน้อย
ส่วนทุกวันนี้ก็เข้าสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการวันแรกนะครับซึ่งทุกทีมต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกวัน
โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็เดินทางถึงมองโกเลียแล้ว
พร้อมกับจัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กันภายในทีมด้วยการเล่นเกมง่ายเลยครับ
ทำให้นักเตะนั้นได้รู้จักกันมากขึ้นด้วย
รอบสุดท้ายนะครับเป็นการดวนกันของที่เห็นนี่แหละครับน้องทาม พงศ์วิทย์จันทวงศ์คนทางซ้าย

กุญซือชาวญี่ปุ่นตลอดการแข่งขันในรอบคัดเลือก
จะต้องบินกลับญี่ปุ่นเพื่อผ่าตัดรักษาอาการ
ป่วยบริเวณดวงตานะครับโดยจะส่งข้อมูลต่าง
แล้วก็มอบหมายให้กับผู้ช่วยผู้จัดการทีม

ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ

เมนต์จะเริ่มด้วย ยี่สิบห้า ตุลาคม